คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่สาวสวยอารมณ์ดีกันหน่อยดีกว่า
แล้วเนื้อหอมด้วยคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่ต้นหอม
เอาจริงนับวันนับวันเนี่ยคนข้างกายเนี่ยเด็กลงเด็กลงเรื่อยเลยนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยที่กิ๊กกักกันอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องนะคะหลงซื่อหลี
สรุปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไงกันแน่
จิ้นจนมันจริงแล้วหรือเปล่านะคะคือเชื่อว่าแฟนเนี่ยถ้าได้ติดตามยูทูปของพี่หอม
ในช่องหลายช่องทางเลยนะเขาแบบเฮ้ยมันเกินคำว่าจิ้นไปแล้วหรือเปล่า
จริงคือแฟนได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของพี่ต้นหอม
แล้วก็หนุ่มรุ่นน้องอย่างหลงซื่อลีนะคะหลังจากที่เขาไปออกเดทกันในรายการหนึ่ง
คุณผู้ชมคือแฟนกันวันเดย์พูดก็พูดเลยแต่ว่าไปออกมาแล้วแบบ
ทุกคนบอกว่าเหมือนเป็นแฟนกันจริงแล้วนะ
เคมีเข้ากันมากค่ะแฟนคลับก็เชียร์แล้วก็ลุ้นหนักมาก
อยากให้ทั้งคู่เนี่ยไหนก็ไหนคบกันไปเลยจริงแล้วกัน
ถึงขั้นที่มีแฮชแท็กบอกว่าหอมหลงหลงหอม

ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเจอตัวหนุ่มหลงนะคะ
น้องน่ารักมากคุณคว้าตัวมาเปิดใจสักหน่อยนะฮะ
น้องลงเนี่ยบอกถึงสถานะความสัมพันธ์กับพี่สาวคนสวยก็คือพี่ต้นหอม
บอกว่าตอนนี้ คือมันไม่ใช่แฟนกันนะแต่คือเป็นพี่สาวที่แบบสนิทมาก
แบบก่อไก่ล้านตัวเลยคือรู้กันแทบทุกเรื่องแล้วนะตอนนี้
เป็นพี่สาวที่คำปรึกษากันในทุกเรื่อง
แล้วก็ขอบคุณแฟนที่คอยเชียร์แล้วก็ซัพพอร์ตค่ะ
อนาคตถามว่าหลงเอาไงดีหลงบอกว่ายังตอบไม่ได้
ตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีค่ะเดี๋ยวไปฟังน้องหลงเปิดใจกันหน่อยค่ะ
ยังเป็น พี่น้องที่ดีต่อกัน ดีต่อกันแบบมาก
เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับที่ได้เห็นว่าแฟนคลับชอบในโมเมนต์ของเรา
เราก็มีความรู้สึกดีที่ทำให้แฟนคลับมีความสุขกับโมเมนต์ของเราเหมือนกันครับผม
เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมากมากมากมากมาก ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่เคยเจอใครที่ทำดีกับเราขนาดนี้ไง

ไม่อยากจะเปลี่ยนสถานะเป็นคำว่าแฟนไง
เพราะอยากจะเก็บความรู้สึกดีแบบนี้ให้อยู่กันแบบนี้ตลอดไปนานเลยนะ
แล้วก็เวลาเขาขายของพี่หอมไลฟ์ขายของ

เนี่ยแล้วพี่หอมก็ดูเขินจริง

ถ้าให้ดีนะมีละครด้วยกันสักเรื่องก็ดีเหมือนกัน รอชมรอ
ใช่แต่ก็ลุ้นนะลุ้นให้เป็นคู่จริงด้วยเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับคน